เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา

ปกติเขาก็จะชอบเล่นบอลกันนะคะ
ทีนี้คุณแม่พาไปเล่นอยู่ที่สาลากลางน้ำ
เด็กสองคนนี้ทำลูกบอลที่เล่นอยู่เนี่ย
ตกลงไปในน้ำแล้วเขาก็พยายามจะลงไปหยิบเอง
แต่ทีนี้เกิดพลัดตกน้ำลงไปทั้งสองคนเลยนะคะ
ช่วยได้หนึ่งคนอีกหนึ่งคนเสียชีวิต

กว่าเท่านั้นเองก็คือยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะในการตกน้ำ
ความสูญเสียมาพร้อมกับความเสียใจ

แม่และญาติญาติร้องไห้ปิ่มจะขาดใจเลยนะคะ
ตามใบหน้าของเด็กที่เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำ
บริเวณสาราอเนกประสงค์กลางน้ำ
วัดแห่งหนึ่งในตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เด็กที่เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือเด็กชายเพียรพัฒน์จีนแก้ว
อายุหนึ่งขวบกับอีกสามเดือน
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี่เป็นฝาแฝด
ก็คือเด็กชายเทียรพัฒน์จีนแก้ว
สอบถามร้อยตำรวจตรีสุรสีพันธ์สาลี
ข้าราชการบำนานเล่าว่าตัวเองอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเลยนะ
ได้ยินเสียงชาวบ้านส่งเสียงร้อง
บอกว่ามีเด็กจมน้ำก็เลยรีบเดินทางมาดู
จากนั้นตัวเองกระโดดลงไปช่วยงมหาเด็กทั้งสองคน
พร้อมกับชาวบ้านและกู้ภัยคนอื่นด้วย
สามารถนำเด็กขึ้นมาจากน้ำได้ทั้งสองคนนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าเสียชีวิตหนึ่งคน

ทีนี้จากการสอบถามแม่ของเด็กทั้งสองคน
ก็คือนางสาวสุวรรณาวัดวงเนี่ย
บอกว่าพาลูกชายซึ่งเป็นฝาแฝด
มานั่งเล่นที่สารากลางน้ำในวัดซึ่งอยู่ใกล้บ้าน
ปกติก็ไม่เคยพามานะเพราะกลัวว่าเด็กจะจมน้ำ

โดยลูกทั้งสองคนวิ่งเล่นฟุตบอลกันอยู่อยู่ในสาลานั่นแหละ
ทีนี้ลูกฟุตบอลกระเด็นร่วงลงไปในน้ำ
เด็กทั้งสองคนก็พยายามจะปีนกำแพงกั้นกำแพงกั้นสระนะคะ

การเอาเก้าอี้มาวางไว้
แล้วก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปพยายามจะลงไปเอาเอง
คือพยายามจะไปเก็บเองกันนะนะเด็กทั้งคู่นะ
แต่ทีนี้พลัดตกลงไปในน้ำทั้งสองคนเลยนะคะ
แม่เห็นเนี่ยพยายามเหมือนกันจะเข้าไปช่วย
แต่ช่วยไม่ทันคว้ามือไม่ทัน
ก็เลยต้องตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยเหลือนะคะ
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเสียใจเป็นอย่างมาก
เนื่องจากต้องมาสูญเสียลูกชาย
ผู้เป็นแก้วตาดวงใจไปหนึ่งคน

แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะ